สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้า
วันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
เริ่มต้นเดือนใหม่เดือนแห่งความรักนะครับ

จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

คุณผู้ชมครับภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสดที่แสดงถึงกลุ่มก้อนเมฆ
เกาะตัวอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณเวลานี้นะครับ
สังเกตว่าตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นเมฆค่อนข้างที่จะบางตาเลยทีเดียว
แต่ก็ยังพบว่ามีการเกาะตัวของกลุ่มฝนบาง

บริเวณจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดสุรินบุรีรำนะครับ
และจากการตรวจสอบหลังจากนี้เป็นต้นไป

ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนโปรยปลายเกิดขึ้นนะครับ
โดยสีเขียวสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือกลุ่มฝนที่มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในวันนี้
ส่วนใหญ่นั้นจะไปตกบริเวณทางตอนบนตกปลาปลายเท่านั้น
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงตามแนวภูเขาต่างในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเล็กน้อย
นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
แต่ว่าฝนที่ตกมาในระยะนี้หลายคนก็สงสัยนะครับว่าจะตกหนักตกนาน
ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนำมาพร้อมกับความหนาวเย็นหรือเปล่า
ต้องบอกแบบนี้ว่าฝนที่ตกมาในครั้งนั้น

และจากการตรวจสอบล่าสุดณขณะนี้
พบว่าคลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้นตอนนี้ไม่ได้พาดผ่าน
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเหมือนในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขยิบขึ้นไปอยู่เหนือประเทศไทยของเรานะครับ
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างประเทศจีนทางตอนบนของประเทศเมียนมา
รวมไปถึงตอนบนของสปลาว
นั่นก็หมายความว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้นจะไม่ได้เจอฝนที่ตกหนักตกนาน

แต่ว่าในระยะนี้คงต้องเฝ้าระวังฝนที่เกิดจากอีกหนึ่งปัจจัย
ก็คือการแผลลงมาเยือนของบริเวณความกดอากาศสูง

แน่นอนครับช่วงแรกของการแผลลงมานั้นจะทำให้เกิดฝนในบางพื้นที่
โดยเฉพาะบางจุดที่มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว
ซึ่งในอากาศมีความชื้นอยู่เยอะนะครับจึงสามารถให้จะทำให้เกิดฝนตกได้
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือบริเวณความกดอากาศสูงในช่วงต้นสัปดาห์นี้
แผลลงมาแตะนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
อีสานตอนบนรวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้
ที่น่าจับตามองก็คือในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ

ส่วนนี้ครับคืออุณหภูมิในเช้าวันนี้จากการตรวจสอบล่าสุด
จากระบบพยากรณากาศของเรานะครับ

มีบางพื้นที่แสดงสัญลักษณ์เป็นสีน้ำเงินฟ้า
นี่คือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
กลุ่มบางพื้นที่ต่ำสุดในวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่อื่นนะครับในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตอนบนเป็นสีเขียว

สบายถ้าหากสังเกตดีนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเป็นสัญลักษณ์สีเหลือง
นั่นก็หมายความว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับ
ชื้นจากทะเลพัดเข้ามาเยอะหน่อย
ดังนั้นตื่นเช้ามาวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวเป็นพิเศษทั้งนั้น
การที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
อาจจะเป็นโรคลมแดดได้นะครับถ้าหากอยู่กลางแดดเป็นระยะเวลานานนะครับ
ในขณะที่คำนวณต่อไปนะครับจนถึงบ่ายวันนี้
พบว่าอุณหภูมินั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียต
ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะสังเกตว่าเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
เพราะว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับอุณหภูมิจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เช้าวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคอีสานจะเริ่มกลับมาหนาวเย็นอีกครั้ง
เหนือตอนบนจะเริ่มมีพื้นที่หนาวเพิ่มมากขึ้น
นะครับและถ้าหากคำนวณต่อไปอีกนะครับก็จะพบว่าพื้นที่หนาว
เริ่มแผ่ปกคลุมหลายพื้นที่นะครับวันพุธนะครับจะสังเกตว่า
พื้นที่ที่มีลักษณะเป็นสีฟ้าก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
ปกกลุ่มเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นี่คือความหนาวเย็นที่จะมาเยือนกันในช่วงกลางสัปดาห์นี้
ต้องรอลุ้นอีกครั้งว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้มวลอากาศเย็นดังกล่าวนั้นจะแผ่มาถึงชาวกรุงหรือเปล่า
แต่สิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันสำหรับใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
จากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมานั้นก็ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น
นั่นก็หมายความว่าโอกาสเกิดฝนในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ
สถานการณ์คลื่นในบริเวณฝั่งอ่าวไทยก็จะเริ่มสูงขึ้นด้วย
มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันกับการคำนวณลักษณะการเกิดฝนในพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
เช่นเคยครับสีเหลืองสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือโอกาสเกิดฝนนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางกับบริเวณตอนล่าง
การตกนั้นจะตกไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับตกแบบมาไวๆแต่คาดการณ์ว่าจะตกแบบนี้เรื่อยๆนะครับตลอดทั้งวัน
ก่อนที่จะค่อยเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
แน่นอนครับเมื่อฝนตกหนักแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือสถานการณ์คลื่นนะครับ
ราฟิกนี้แสดงให้เห็นถึงความสูงของคลื่นที่แตกต่างกันนะครับ
สีเหลืองสีเขียวคือบริเวณคลื่นที่มีความสูงประมาณสามสี่เมตร
สีน้ำเงินสีฟ้าก็คือคลื่นสูงประมาณหนึ่งสองเมตร
สังเกตว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับสถานการณ์คลื่นทั้งสองฝั่งยังคงค่อนข้างที่จะสงบนะครับ

แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของฝั่งอ่าวไทยนะครับ
เริ่มปรากฏเป็นคลื่นที่มีลักษณะเป็นสีเขียวสีเหลือง
ก็คือคลื่นสูงประมาณสามสี่เมตร
หลังจากนั้นบริเวณที่มีคลื่นสูงจะค่อยเพิ่มพื้นที่ไปเรื่อยนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนไล่ยาวจนถึงตอนล่างฝั่งอ่าวไทย

สำหรับชาวประมงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางในบริเวณดังกล่าวนะครับ

เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่นำมาย้ำเตือนกัน
สำหรับใครที่จะต้องใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับ

ช่วงนี้คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ
อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพประกาศอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ